คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าคดีพ่อตาโหดนะคะ
ที่เอามีดปักกลางหลังลูกเขยจนลูกเขยต้องวิ่งไป
แล้วก็ไปล้มลงกลางถนนเสียชีวิตที่บอกว่าโกรธแทนลูกสาวอะนะคะ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
ให้ดวงวิญญาณของลูกไปสู่
ติเถิด แม่มารับบอลกลับไปบำเพ็ญกุศลนะลูกนะไปกับแม่นะ
ไปสู่สุขตินะลูกนะ ไม่ต้องห่วงแม่นะลูก
นางสุภาพรพร้อมด้วยญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายพิษณุหรือในบอลค่ะ
ที่ถูกนายไพโรธพ่อตาเอามีดปักหลัง แล้วก็ตายอยู่กลางถนนในซอยลาดประเขาสิบแถวแถวลาดพร้าวกรุงเทพ
บรรยากาศเศร้านะคะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จก็ตะโกนเรียกหลานก็คือลูกของในบอลผู้ตายอะค่ะ
ให้มาบอกลาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลาดประเขา
ผู้เสียชีวิตก็มาลาสามีนะคะ
แล้วเธอบอกเลยว่าเธอลำบากใจมากค่ะ

ก่อนเกิดเหตุก็เห็นสามีกับพ่อทะเลาะกัน
เรื่องคือเรื่องแค่เรื่องปิดหน้าต่าง

ถ้าจะพูดกูมึงแบบนี้อยู่ร่วมบ้านกันไม่ได้

ก่อนหน้านี้เขาเคยทะเลาะกันจนขั้นทำร้ายร่างกายเหมือนกันไหมครับ?

ไม่ค่ะก็เขาไม่กล้าทำ

เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมึงขึ้นกูถูกไหมคะ

พี่ไม่ได้ครั้งเดียวคือเราก็ไม่ได้โทษใครทั้งสองคน
พี่หนูก็ลำบากใจนะนี่ก็ผัวหนูนี่ก็พ่อหนู
แต่พ่อหนูเขาก็มามอบตัวแล้ว
นายไพโรธผู้ก่อเหตุก็มอบตัวแล้วนะคะ

ก็ไปมอบตัวกับตำรวจตอนดึกเมื่อคืนนะคะ

ไปดึกเลยนะคะอืมส่วนเช้าวันนี้ค่ะตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำ

และปฏิเสธที่จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นายไพโรธผู้ก่อเหตุก็บอกกับนักข่าวว่า
ที่ก่อเหตุเพราะว่าแค้นใจกดดัน
ผู้ตายเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกสาวมาสิบกว่าปี
ล่าสุดถึงขั้นขู่ฆ่า
ก็พ่อรักลูกสาวอะพ่อทนไม่ไหวแล้ว
พ่อก็เลยลงมือก่อเหตุยอมรับว่าก่อเหตุ
พอสอบปากคำเสร็จค่ะตำรวจก็นำตัวขึ้นรถไปฝากขัง
แล้วตัวนายไพโรธบอกด้วยนะคะว่า
ไม่ได้เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไป
เพราะปกป้องลูกสาวไงปกป้องคนในครอบครัว
ลูกสาวมาเยี่ยมก็ให้กำลังใจพ่อว่าให้อดทน
ลุงเหลืออดมาหลายปีแล้ว

ทำไมคะเขาทำร้ายลูกเราเหรอคะ เขาติด

การที่ลุงลุงฆ่าลูกเขยและลูกสาว
ลูกสาวต้องต้องรู้สึกแย่เนี่ย
ลุงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม?

คือว่าอะไรนะไม่ต้องให้ใครใครมีล้มตาย
หมายถึงว่าเราปกป้องคนในครอบครัวอย่างนี้เหรอคะ?
ครับผมแล้วก็ข้างบ้านด้วยก็

อืมอารวาสทั้งคืนอย่างนี้เหรอคะเวลาเมายา
ใช่ลุงคิดว่าลุงทำดีแล้วอะ
แต่หลานก็ต้องกำพาพ่อนะคะลุง

ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
ก็เตรียมจะยื่นคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีที่โทษหนักนะคะ
ส่วนจะสู้คดีเรื่องป้องกันหรืออะไรก็ว่าไป
ด้านคุณชะลาศัยค่ะเป็นน้าของผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็บอกว่าที่ลงข่าวกันว่าผู้เสียชีวิตชอบเมาทำร้ายเมียอะไรเนี่ยนะ
ขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหมมันไม่จริงเลย
ผู้เสียชีวิตรักครอบครัวแต่งงานอยู่กับนางไพรินมาสิบห้าปี
มีลูกชายแปดขวบหนึ่งคนเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัว
แต่ครอบครัวของนางไพรินนี่สิชอบด่าชอบพูดจาไม่ดี
ทำท่าไม่ดีใส่ผู้เสียชีวิตเป็นประจำ
ผู้เสียชีวิตเคยมาระบายให้ฟังว่าอยากเลิกกับภรรยา

แต่ครอบครัวของภรรยาไม่ยอมก็เลยตกลงกันไม่ได้
มีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ยทนไม่ไหวกับพฤติกรรมติดเหล้า เมาแล้วก็ ด่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกเขาเป็นประจำเขาทนไม่ไหว
ด้านเพื่อนข้างบ้านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าลุงบุญมีนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเขารักครอบครัวทำทุกอย่างให้ครอบครัวจริง
ตัวนายไพโรธพ่อตาค่ะกับตัวผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็ดื่มเหล้าด้วยกันนะแต่พอดื่มเหล้าด้วยกัน
ก็เสียงดังทะเลาะกันจนเพื่อนข้างบ้านมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ

เมื่อวานก็นอนอยู่บนบ้านได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก็นึกว่าเออก็เหมือนกับทุกครั้งก็ทะเลาะกันแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็ไปที่วัดลาประเขา
ญาติญาติก็เริ่มไปประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้คุยกับนางสุภาพรแม่ของผู้เสียชีวิต
แม่บอกว่าลูกชายกับนางไพรินทะเลาะกันบ่อย
แต่ลูกชายทนเพราะว่ารักลูกวัยแปดขวบไงลูกชายรักมาก
เมื่อวันเสาร์ลูกชายมาเล่าให้แม่ฟังว่าไม่ไหวแล้ว
อยู่บ้านภรรยาไม่ไหวแล้วไม่ไหวทั้งภรรยาทั้งพ่อตาเลย

วันที่เกิดเรื่องตอนเย็น หลานโทรมาบอกว่าเนี่ยตากับพ่อทะเลาะกันอีกแล้ว
ก็คิดว่าไม่มีอะไรโทรกลับไปอีกทีไม่มีคนรับสายแล้ว
ก็เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจก็เลยบอกกับสามีว่าแปลกยังไงไม่รู้ไปดูลูกชายหน่อยเถอะ
รู้อีกทีคือลูกตายแล้วค่ะ
ไปเมื่อวันเสาร์เนี่ย แม่เห็นสีหน้าเขาแล้ว
แม่ถามบอกอ้าวเขาถามเขาไปเขาบอกว่าคุณสุภาพรอยู่บ้านเปล่าครับ
เราก็เอ๊ะเสียงลูกเนี่ยเปิดประตูรับเขาก็หวัดดีเข้ามากอด

ดี เขาก็บอกหลาย

เขาบอกว่าแม่ผมไม่เคยบัตร
คือวันเกิดแม่ แล้วก็วันเกิดลูกแล้วก็
แล้วก็มันเกิดตัวเองหนึ่งสามแค่นั้นเอง

เขาก็ขับรถออกมา
คุณผู้ชมคะมีคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติม

บอกว่าผู้เสียชีวิตมาคุยกับเธอบ่อย
มาปรึกษาบ่อยปรึกษาเรื่องครอบครัว

กลัวแม่เครียดกลัวแม่หนักใจ

พยายามไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเรื่องครอบครัว

ก็ที่ผ่านมาญาติญาติก็ประคับประคองค่ะ

ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรพี่สะพ้ายอะนะคะ

แต่เนี่ยสุดท้ายมันมาเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ